ที่เคยเป็นข่าวติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายเมื่อปี หกหนึ่ง
ซึ่งถือว่าได้รับทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแต่ท้ายที่สุดก็เสียชีวิตค่ะ
เนื่องจากว่ามีรายงานว่าน้องประสบอุบัติเหตุล้มจนกระทั่งหัวฟาดพื้นเป็นเหตุให้สิ้นใจจนกระทั่งเสียชีวิต
ท้ายที่สุดตอนนี้ศพอยู่ระหว่างการนำตัวกลับมาที่ไทยนะคะ
เรื่องราวนี้เป็นยังไงไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ผู้เป็นกรยานมิตรต่างโพสต์แสดงความอาลัยการจากไปของดอมดวงเพชรพรหมเทพ
หนึ่งในสมาชิกทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ที่เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ณ ประเทศอังกฤษ
ย้อนหลังกลับไปเมื่อห้าปีก่อนดอมรอดพ้นความตายจากการติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ออกมาได้อย่างบุดหวิดติดอยู่ในถ้ำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกหนึ่ง ได้รับการช่วยเหลือออกมาวันที่ สิบ กรกฎาคม
หลังได้ชีวิตใหม่ได้รับทุนไปศึกษาต่อด้านฟุตบอลที่เมืองเลสเตอร์เชียร์ประเทศอังกฤษภายใต้โครงการ Sport Education และมูลนิธิซิโก้ของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
อนาคตที่กำลังรุ่งโรจน์กลับต้องมาสะดุดลงที่ความตายในวัยสิบแปดอย่างคาดไม่ถึง
มีเพื่อนไปพบว่าเขานอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำหอพักจึงรีบแจ้งอาจารย์และนำตัวส่งโรงพยาบาล
ช่วงแรกดอมมีการตอบสนองดีแต่สุดท้ายก็สิ้นลม
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ทั้งดอมและสมาชิกทีมหมูป่ามีชีวิตดั่งเทพนิยาย
หลังหลุดพ้นความตายจากปากถ้ำทุกคนก็โด่งดังไปทั่วโลกจากภารกิจกู้ภัยและการใช้ชีวิตในถ้ำที่ยืดเยื้อยาวนาน
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นไทยรัฐทีวีถือเป็นสื่อแนวหน้าในการเกาะติดสถานการณ์ทุกความเคลื่อนไหวจนเป็นที่ติดหูติดตาคนไทย
ชีวิตทีมหมูป่ามีเส้นทางที่แตกต่างกันไป
ว่าเขาได้รับทุนไปเรียนและฝึกฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษ

ซึ่งรูปสุดท้ายที่อัปเดตคือรูปติดแฮชแท็ก

โพสต์รูปภาพคู่ต้นคริสต์มาส

รวมทั้งรูปที่สะเทือนใจตอนถ่ายคู่กับพ่อ
ซึ่งนั่นน่าจะเป็นรูปคู่รูปสุดท้ายของพ่อลูก

ขณะที่น้องไตตันชนินวิบูลรุ่งเรืองหนึ่งในทีมหมูป่า
ได้โพสต์อาลัยส่งพี่ชาย
บอกหากชาติหน้ามีจริง
ขอให้ได้เล่นฟุตบอลด้วยกันอีก
เช่นเดียวกับโค้ชเอกที่ระบายผ่านตัวอักษรบอก
เหตุการณ์นี้ทำให้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ออกมาแถลงข่าวทั้งน้ำตา
ช็อกเพราะรักดอมเหมือนลูก
ล่าสุดศพของดอมอยู่ระหว่างการประสานนำกลับไทย
น่าเสียดายที่เด็กหนุ่มอนาคตไกล
อุตส่าห์ผ่านฝันร้ายจากในถ้ำ
ต้องกลับเอาชีวิตไปทิ้งไว้ที่แดนไกล
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน